ส่วนบรรยากาศในประเทศไทยนะคะเชื่อว่าหลายพื้นที่คึกคัก
โดยเฉพาะ ห้า จุดสำคัญนะคะที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน
ได้จัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนโดยเฉพาะเด็กๆนะคะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ

โดยเฉพาะทางภาคใต้ซึ่งเราก็ส่งทีมข่าวไปเก็บภาพบริการให้ชมกันด้วยนะ
ใช่ค่ะทางภาคใต้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่จะได้รับชมการบดบังมากที่สุด
บางจุดเนี่ยร้อยละหกสิบ สอง บาง จุดร้อยละหกสิบสี่นะคะอืมครับ
จุดที่ร้อยละหกสิบสี่ก็คือที่จังหวัดยะลานะคะ
ซึ่งก็ทำให้มีประชาชนจำนวนมากเดินทางออกมาเก็บภาพ
ปรากฏการณ์สุริยุปราคารวมทั้งการทำละหมาดเพื่อขอพรจากพระเจ้าค่ะ
ประชาชนจำนวนมากออกมาถ่ายภาพการเกิดสุริยุปราคาที่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า
โดยดวงอาทิตย์เริ่มถูกดวงจันทร์บดบังในช่วงเวลา หกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
และบทบังมากที่สุดนะคะ เจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาที
และค่อยๆคลายจนสิ้นสุดการบดบังในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีค่ะ
สำหรับการเกิดสุริยุปราคาตามความเชื่อของชาวมุสลิมนะคะ
ก็เชื่อว่าเป็นวันเดียวกับที่อิบรอฮิมซึ่งเป็นลูกชายของนบีเสียชีวิต
ซึ่งอาจเป็นลางร้ายจะทำให้เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่
จึงมีการทำละหมาดและการสุนัตเพื่อที่จะขอพรต่อพระเจ้าไม่ให้เกิดเรื่องร้ายๆขึ้นค่ะ
บรรยากาศที่จังหวัดนครนายกนะคะ
การเกิดสุริยุปราคาในพื้นที่ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลา หกนาฬิกาจนถึง แปดนาฬิกา
ซึ่งก็พบว่าดวงอาทิตย์นั้นถูกดวงจันทร์บดบังร้อยละยี่สิบห้าค่ะ

เด็กนักเรียนโรงเรียนปัธมดรุณวิทย์นำแผ่นฟิล์ม
ส่องดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาติสุริยุปราคาช่วงเช้าที่ผ่านมา
ซึ่งก็สามารถมองเห็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาครั้งนี้ได้อย่างชัดเจนนะคะ
ทำให้เด็กนักเรียนค่ะที่ได้ชมตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ
เพราะว่าบางคนเคยเห็นเป็นครั้งแรกค่ะ
ขณะที่อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าณว่า
กตำบลคลองวานอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์
พบว่าดวงจันทร์เริ่มบดบังดวงอาทิตย์ในเวลา หกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที
และเวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเป็นช่วงที่เงานั้นได้เคลื่อนตัว
เข้ามาบดบังพระอาทิตย์มากที่สุดค่ะอยู่ที่ร้อยละสี่สิบแปดนะคะ
ทำให้เห็นดวงอาทิตย์รูปเซี่ยวคล้ายกับพระจันทร์เซี่ยว
ก่อนที่จะค่อยคลายตัวจนหมดในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ที่ภาคใต้นะคะที่จังหวัดสงขลาค่ะมีประชาชนเยาวชนจากค่ายดาราศาสตร์
และอวกาศเดินทางมาชมสุริยุปราคาที่หาดสมิลาจำนวนมาก
ซึ่งเป็นการรับชมผ่านกล้องโทรทัศน์กว่า ยี่สิบ ตัวนะคะ
นายอนุชาเตยแก้วเป็นนักศึกษา ชั้นปีที่สี่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลากล่าวว่า
รู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้มาร่วมจัดกิจกรรม
แล้วก็ได้มีโอกาสแนะนำประชาชนเกี่ยวกับการชมสุริยุปราคา
ในครั้งนี้ให้มีความปลอดภัยค่ะ
จุดสุดท้ายนะคะที่กรุงเทพมหานครค่ะที่สวนเบญจกิติ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
ได้นำอุปกรณ์การชมปรากฏการณ์สุริยุปราคา
มาติดตั้งตั้งแต่ช่วงเวลาสี่นาฬิกาค่ะ
ซึ่งก็พบว่าดวงจันทร์นั้นเริ่มบดบังดวงอาทิตย์
ตั้งแต่หกนาฬิกาสามสิบแปดนาที

เพียงร้อยละสี่สิบในช่วงเวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาที
จนกระทั่งเวลา แปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีค่ะ
เงาของดวงจันทร์ได้เคลื่อนตัวออกจากดวงอาทิตย์ค่ะ